สำหรับคุณหมากปรินกับสาวคิมเบอร์รี่
ล่าสุดเนี่ยความหวานไม่เคยลดลง

แต่เพิ่มขึ้นแล้วเขาไปทานข้าวกันด้วยกับบ้านสาวคิม
ส่วนว่าสาวคิมเนี่ยจะแนะนำกับคุณแม่ว่า
คุณแม่คุณแม่ค่ะอันนี้หมากปารินเป็นจุดอะไรกับหนู

ไม่พาไปเจอครอบครัวนะเขาว่าอย่างนั้น

เคย

ผ่านเทศกาลวันแม่แห่งชาติมาหมาดคุณนะ

ไม่ลืมนะที่จะส่งมอบความรักความอบอุ่นให้กับครอบครัวเหมือนเดิม
ถึงจะยุ่งแค่ไหนวันแม่สาวคิมต้องว่างนะฮะ

ขอมาร่วมโต๊ะทานข้าวด้วยในฐานะ

คนรู้ใจของลูกสาวคนสวยของบ้านจ้า
ซึ่งนางเอกสาวบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขมาก
ไม่มีอาการเกร็งให้ได้เห็นเลยแม้แต่น้อย
แถมยังเป็นการพูดคุยกันในครอบครัวแบบถูกคอแบบอุ๊ยสุดอะ
ตักนู่นตักนี่คุณพี่ค่ะอะไรก็ดีเออดีนะคะ

ฝากให้หนุ่มหมากดูแลเป็นพิเศษหน่อยก็ออกอาการเขิน
ก่อนจะยอมรับด้วยว่าก็เป็นเรื่องปกติของคุณพ่อแหละเนาะ
มักฝากฝังกับกลุ่มเพื่อนสนิทให้ช่วยดูแลกันและกัน

ซึ่งหนุ่มหมากก็เป็นเพื่อนผู้ชายคนเดียวที่สนิทที่สุดตอนนี้ค่ะ

ชวนทานข้าวด้วยเลยค่ะ
เขาเจอบ่อยอยู่แล้วค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็คือก็ทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยไป

ว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าจะแบบเออให้ฝากดูแลด้วยนะอะไรอย่างนี้
จริงกับเพื่อนผู้หญิงพ่อก็จะบอกค่ะ
ว่าแบบเออดูแลกันดีนะถ้าได้เจออะไรอย่างนี้

ด้วย แล้วกับเพื่อนผู้ชายฝากพี่หมากคนเดียวหรือเปล่า
ก็มีเพื่อนผู้ชายแค่คนเดียวอะ

โอ้ จริงเหรอคิม
ความหวานของคู่นี้ไม่หมดง่ายแน่นอนค่ะ
คุณล่าสุดคิมเตรียมตัวดึงหวานใจ

เป็นผลงานก่อนจบการศึกษาของเธอ

แง้มาว่าน่าจะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ค่ะ

แล้วก็ให้กำลังใจคิมกับหมากด้วยนะคะ
เพราะว่าคิมนั้นมีเพื่อนผู้ชายแค่คนเดียว

นั่นนู่นนี่หมากก็บอกว่าอย่าเพิ่งเบื่อเลยนะ
ติดตามความหวานของเรากันต่อไปเพราะว่ายังไง
จิกกัดแบบนี้ไป เรื่อย ก็มีผลงานให้ได้ติดตามคู่กันอยู่แล้วแหละแบบนี้ ๆค่ะ